ว่าพร้อมเปิดทางให้ต่างชาติเข้ามาสังเกตการกระบวนการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญได้นะครับ
ขณะที่ในเวทีราชดำเนินสนทนาหัวข้อประชามติอะไรทำได้ไม่ได้
นักกฎหมายและประธานกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
นายสมชัยศรีสุธิยากรกรกตระบุในเวทีว่าตามพระราชบัญญัติ
ด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูลเปิดให้ประชาชน
มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นโดยสุจริตไม่ขัดต่อหลักกฎหมาย
แต่ต้องไม่เป็นความเท็จไม่ก้าวร้าวไม่ปลุกระดม
เพราะว่าจะทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองได้นะครับ
ขณะที่ผู้เข้าร่วมเสวนาก็ทักท้วงการจำกัดสิทธิ
ในการแสดงความเห็นของกฎหมายประชามติ
โดยนายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศมองว่าการแสดงความเห็น
ด้วยคำว่าหยาบคายในกฎหมายเป็นการตีความที่กว้างมาก
เช่นเดียวกับนายไพโรธพลเพชรนายกสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน
ระบุว่าการทำประชามติต้องเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้บรรยากาศแห่งความกลัว
มขู่คุกคามและต้องวิเคราะห์ให้ประชาชนเห็นได้สองด้าน
เพราะมองว่าบรรยากาศการออกเสียงประชามติครั้งนี้ไม่เป็นบรรยากาศของการทำประชามติ
ประชาชนอนุมัติ หรือไม่อนุมัติรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นที่ยอมรับได้ แต่ถ้าเราเริ่มจากกระบวน
ที่ไม่ไปสู่อันนั้นนะครับ คือกระบวนการจัดทำประชามติไม่สามารถสร้างให้เป็นที่ยอมรับตั้งแต่ต้น มันก็จะเกิดปัญหา การลงประชามติจะต้องอิสระนะครับ
ออกเสียงเนี่ยครับโดยสุจริตเนี่ย ถ้าหากว่า เราให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ
มันก็จะไม่ใช่ มันก็จะไม่ใช่ให้ประชาชนอะไรทำได้แค่หกข้อ
หรืออะไรทำได้สิบข้อนะครับ พื้นฐานก็คือหลักก็คือต้องทำได้ทุกเรื่อง
ยกเว้นแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นเรื่องที่กฎหมายเอ่อ
บัญญัติว่าเป็นความผิดก็ไปดูทีละเรื่องไป ขณะที่ในช่วงบ่ายนะครับ
นายสมชัยได้ประชุมแลกเปลี่ยนการเตรียมความพร้อมการออกเสียงประชามติ
ร่วมกับคณะผู้แทน อี ยู ประจำประเทศไทย โดยผู้แทน อี ยู ได้ให้ความสนใจในประเด็นการใช้วาจาไม่สุภาพ
ว่าจะมีเส้นแบ่งและจะตัดสินได้อย่างไร ส่วนการสังเกตการณ์การทำประชามติของนานาชาติ
หากประเทศใดมีความสนใจก็สามารถส่งจดหมายแจ้งความประสงค์เข้ามาได้
โดยกรกตไทยจะไม่มีการปิดกั้นและพร้อมอำนวยความสะดวกให้
ส่วนวันนี้ประกาศกรกตเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการแสดงความคิดเห็นในการออกเสียงประชามติ
มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ โดยมีสาระสำคัญเกี่ยวกับ หก ข้อที่ทำได้และ แปด ข้อที่ทำไม่ได้
ในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ พร้อมกับเปิดให้สื่อมวลชนสามารถรายงาน
หรือเสนอข่าวตามจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพด้วยความรับผิดชอบเป็นกลาง
โดยคำนึงถึงความเท่าเทียมกันและไม่ขัดต่อกฎหมายครับ